คุณผู้ชมไปต่ออีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
เด็กยุคใหม่อย่างเคนอาซากาว่านะคะ
ใครนะคะจะไปเชื่อว่าเขาเนี่ยมีสิ่งที่นับถือจริงนะคะ
เคนอาซากาว่าเนี่ยเราแนะนำให้รู้จักนิดนึงละกัน
เขาคนนี้เนี่ยเกิดโด่งดังมาจากรายการเฟ้นหาดาวตลกนะคะ
แล้วก็เป็นแฟนของคุณใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นซึ่งเป็นลูกของคุณจตุรงมกจกนั่น

เออนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ
หนุ่มเคนเนี่ยนะมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาค่ะ
ในองค์พ่อพระพิคเนตสุดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ได้โชคนะคะแล้วก็ได้ความเชื่อมาไม่น้อยเลย
หนุ่มเคนนะคะเปิดบ้านให้บันเทิงไทยรัฐได้สัมผัสความขลังค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างแรงกล้า
จริงหรือไม่ที่ว่ากันว่าบูชาองค์พิคเนตไปแล้วนะคะเฮงสุด
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มเคนเล่าให้ฟังกันคุณผู้ชม
สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิโอ้โหสวดจริงจังสวดชินบัญชรสวดยอดพระกัน
ปีคะที่สวดมาตั้งแต่ ก็ประมาณ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนั่งสมาธินั่งไปนั่งมาปุ๊บ
แล้วมันมีจิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกเราว่า
เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องทำนะ
เราก็เออทำหาแบบเลย

ทำแล้วมันจะดีไหมก็แบบนิดนึง

มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างครับพี่ที่

แล้วก็แบบเนี้ยแบบยืนบนเมฆ
แล้วก็ยืนบนดอกบัวแล้วก็ยืนถืออะไรอย่างนี้ครับ

ประสบความสำเร็จเรื่องโชคลาภไหมจริงๆแล้วก็
มันแล้วแต่คนครับพี่คือจริงๆเรื่องพวกนี้ผมบอกเลยว่า
ไม่มีที่ไหนที่แบบว่าบูชาแล้วจะถูกหวยจะรวยจะอะไรอย่างนี้

ต่อให้เอาแบบเชิญพระพุทธเจ้าลงมาปลุกเสกเองเลยนะครับ

ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตัวของเราดี

คุณทำแบบนี้นะเดี๋ยวคุณจะรวยแน่นอน
ผมไม่เคยบอกเลยผมบอกว่าคุณสวดมนต์นะฮะ

เดี๋ยวก็จะมีอะไรดีเข้ามา
หนุ่มเคนอาซากาวะถึงเป็นนุ่มลูกครึ่งนะคะ
แต่ว่ามีความเชื่อแบบไทยค่ะก็ไม่
ปิดไม่ถูกนะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรายึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะให้เขา
ให้เราเนี่ยทำดีต่อไปซึ่งหนุ่มเคนเขาก็ได้บอกเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
แต่ที่บอกไปเมื่อกี้นะไม่ใช่สำนักที่ไหนนะคะ
หนุ่มเคนเนี่ยเปิดบ้านค่ะแต่ว่ามีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเยอะเลยที่เขาเนี่ยได้นับถือบูชานั่นเองนะคะ

แล้วถูกคนพอดีพี่แจ๊กกะรีนนะคะชอบมาก